คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่จักรยานยนต์ไป

แต่ว่าพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยจอดอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ

เข็นไปไหนเลยฮะเดี๋ยวดูนะครับ

แล้วไม่จอดริมถนนนะครับ ก็รอตำรวจไง ก็มาดิลงมาดิ ก็รอจอดรอริมถนน จอดรอริมถนนครับรถติดรถมันติดครับ มีอะไรเปล่า

จอดแนวนอนอยู่แบบเลนขวาสุด
ทางขวางถนนเลยอะจอดอย่างนี้เลยอะ

คือรถคันนี้เขาก็ถามว่าเออเป็นไรอะ

นี่ฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

บางคันมาเร็วก็เบรกกันตัวโกกนะครับ ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเป็นสะพานยกระดับ

เพจจริงเอามาลงเอาไว้

แต่ยังไงก็ต้องเข้าขอบทางชิดขอบทางไว้ก่อนใช่ไหม
แล้วก็ให้ใครมาช่วยเอารถอะไรมาใส่หรือเอาน้ำมันมาเติมให้อะไรก็ว่ากันไป
แต่เอาจริงเนี่ยเรื่องของน้ำมันหมดคือดิฉันก็เคยนะแต่จริงแล้วมันคือการเตรียมพร้อมของเราในฐานะคนขับนะ
คือเราต้องดูว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนแล้วดูว่าน้ำมันเรามันเพียงพอหรือเปล่า
เพราะว่าเนี่ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะเป็นภาระเพื่อนร่วมทางอะ
สักนิดนึงนะคะใจร่มแล้วเอารถชิดขอบทางไปไว้ใกล้ตัวนิดนึงก็แล้วกัน